ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะ

แล้วก็เหตุการณ์ระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้ว

เบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ
จากเดิมเนี่ยได้เดือนละหกร้อยบาทเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกว่าหลังจากนี้

มีการสละสิทธิ์จะนำเงินไปเพิ่ม
ให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย สาม ล้านคนให้มากขึ้นด้วย

หากผู้สูงอายุที่มีฐานะสละสิทธิ์นะคะ
จะทำให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน
เบี้ยชราภาพเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท

บอกว่าหากผู้สูงอายุบางรายที่แบบมีฐานะดีอยู่แล้ว
แล้วก็สละสิทธิ์เอาเป็นเหรียญตราให้ดีไหม

ให้เป็นแบบว่าเชิดชูเกียรตินะครับ